พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินทาง

ปรากฏว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ตอนนี้รถเริ่มแน่นแล้วนะคะ
สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผ่านจังหวัดนครราชศรีมามุ่งหน้าสู่จังหวัดต่างๆในภาคอีสาน
แล้วก็ภาคเหนือพบว่ามีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะช่วงทางขึ้นเขตอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีต่อเนื่อง
จนถึงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้

ขณะที่ถนนมิตรภาพช่วงบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชศรีมามีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น
เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าถนนมิตรภาพช่วงบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ก็ต้องรับปริมาณรถจากทั้งถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรี นครราชสีมา
แล้วก็ปริมาณรถจากถนนมิตรภาพ
ซึ่งคาดว่าคืนนี้คุณผู้ชมคะปริมาณรถจะหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นอีก
เนื่องจากว่าเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของประชาชนในปีนี้
ด้านในวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชศรีมา
บินสำรวจแล้วก็ตรวจสอบสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพตลอดสาย
แล้วก็พบว่าช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด หน้าศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ
จังหวัดสระบุรี จนถึงกิโลเมตรที่ สามสิบเก้า ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง
ปรากฏว่าปริมาณรถมากติดขัดสะสมต่อเนื่องเต็มพื้นที่
ก็เลยสั่งการให้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษเพิ่มขึ้น

ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประชาชนต้องเดินทาง
ผ่านไปยังหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ทำให้มียวดยานเพิ่มขึ้นจากช่วงปกตินะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องคอยอำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ประชาชนยังคงทยอยเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมคะ
ทำให้การจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์
โดยเฉพาะถนนผนโยธินหมายเลขหนึ่งบริเวณสะพานเดชาติวงศ์
บริเวณสามแยกอุทยานสวรรค์
และถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก

ตำรวจจราจรก็เปิดช่องการจราจรพิเศษ
บริเวณสะพานเดชาติวงศ์อีกสองช่องทาง

แล้วก็ปัดให้ไปใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่ง

เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดค่ะ

เขตอำเภอสารพีขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับรถยนต์หนาแน่นครับ
แต่ว่าการจราจรยังเคลื่อนไปได้เรื่อยนะครับ

จะติดก็เฉพาะทางร่วมทางแยกเท่านั้น
เพราะว่าเชียงใหม่หลังนี่ก็เมืองขยายพอสมควร

ทำให้ตำรวจจราจรนั้นต้องใช้สัญญาณมือ
แทนการใช้สัญญาณไฟเพื่อระบายรถได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนการใช้บริการรถตู้ครับ
ชาวจังหวัดยาลาพบว่าปีนี้คึกคักมากนะครับ
ผู้ประกอบการต้องเพิ่มเที่ยวรถให้บริการมากขึ้นอีกเท่าตัว
เพื่อรองรับการเดินทางของลูกค้า
ขณะที่ขบวนรถไฟในจังหวัดยะลาเหมือนกันครับ
เพื่อจะมายังกรุงเทพมหานคร

ปรากฏว่าตัวโดยสารเต็มทุกขบวนนะครับ
แล้วก็เต็มต่อเนื่องจนถึง ห้า มกราคมปีหน้าแล้วครับ
ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
บรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ทุกขบวน

โดยเฉพาะเส้นทางขึ้นล่องกรุงเทพมหานคร
จองเต็มยาวไปจนถึงวันที่ สี่ และ ห้า มกราคมของปีหน้า
ขณะที่กระบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ
ซึ่งเป็นรถไฟขบวนใหม่สายใต้
มีผู้โดยสารให้ความสนใจใช้บริการจำนวนมาก
เนื่องจากว่ามีความสะดวกสบายแล้วก็ตรงต่อเวลา
รวมทั้งขบวนรถไฟฟรีมีประชาชนจองเต็มทุกวัน
นอกจากรถไฟภายในประเทศแล้ว
ขบวนรถไฟสายหาดใหญ่ประดังเบซา
ก็มีผู้โดยสารชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว

เต็มทุกขบวนเช่นเดียวกันค่ะ